ส่วนความเคลื่อนไหวไฟล์สำคัญระหว่างศรีสะเกษ
นครหลวงโปรโมชั่นนะครับจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก
ที่สองที่จะเจอกันนะครับเจ้าแหลมบอกว่าขอน็อกครับ
นครหลวงโปรโมชั่นแถลงความพร้อมของศรีสะเกด
ที่จะเปิดศึกภาคสองป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
นะครับนครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ
เสียหุยหรือว่าคุณสุรชาติพิสิทธิวุฒินันบอสใหญ่
ของนครหลวงโปรโมชั่นบอกว่าเจ้าแหลมลงนวมแบบสามลุมหนึ่ง
มีโชลทานนวพลรวมทั้งอาเนลบาโคนาเจ
แชมป์รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ชาวฟิลิปปินส์ซึ่งหนักกว่าครั้งก่อน
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยกนะครับ ตั้งเป้าให้ครบ สองร้อยเก้าสิบ ยก
แต่ว่าศรีสะเกดก็มีลูกอึดที่ดีเหมือนกันคงสู้กันอย่างสนุก
ส่วนเจ้าแหลมแม้ว่าตอนนี้น้ำหนักจะเกินพิกัดอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ป
แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับการซ้อมถือว่าดีมาก
สองนักชกไทยที่เตรียมขึ้นสังเวียนวันแชมเป็นชิป
ได้มีการซ้อมโชว์สื่อมวลชนนะครับ
รถถังจิตเมืองนจิตเมืองนนท์นะครับ
เปิดเผยความพร้อมก่อนขึ้นชกกับฮาคิมฮาเมส

ล่าสุดเพิ่งชนะคู่แข่งที่ฟิลิปปินส์
ครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งที่สามในศึกวันแชมเป็นชิป
มั่นใจจะชนะน็อกได้ไม่ยาก
แม้ว่าคู่แข่งจะมีสปีดหมัดที่เร็วก็ตาม
ในรุ่น เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมอีกครั้งในวัย สามสิบสาม ปี

มีความถนัดในการใช้นวมเล็กมากกว่าครับ
ผมก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ
แฟนแฟนมวยทางชาวไทยครับ
ช่วยติดตามแล้วเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยครับ แล้วก็ทางญี่ปุ่นก็มาดูนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับ。
มันแน่นอนครับ ร่วมส่งกำลังใจให้ สอง นักสู้ไทยนะครับในศึกสังเวียนเดือด ONE Championship A New Era
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดจากญี่ปุ่นนะครับวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ